ได้อยู่ได้อยู่ฟิตมาแล้ว

โบกไม้โบกมือขนาดนี้แน่นอนว่าเป็นกระแส

ในการจัดการประกวดนั่นเองนะคะคือไทยรัฐของเราก็ไม่รอช้าค่ะ
ฉกตัวผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกของปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ
นางงามจักรวาลเดมี่ลีเนลปีเตอร์ค่ะ
Exclusive สุดเลยค่ะส่วนจะเป็นประเด็นอะไรบ้าง

เพราะฉะนั้นทุกผู้หญิงที่เกี่ยวของฉัน
ฉันจะบอกให้พวกมันให้การทำอีกเกม
ไม่ง่ายและฉันขอขอบคุณทุกคนสำคัญ
คุณไม่ค่อยพบแบบนี้
ฉันมีทีมเกดเกดเกดของฉัน
แต่ฉันคิดว่าความสุขที่จริงจะต้องคิดถึงในหัวใจ

ใครที่ฉันพิธีถึงคุณ
ฉันคิดว่าเมืองนี้เป็นภาพที่เติม

ต่ำแรงทรายเงินที่หมด
ของไทยและคิดว่าจะเป็นความรู้สึกที่สุดที่สุด
ผมรู้ว่าคนที่มานี่เป็นความรู้สึกที่สุดที่สุด
ในการประกาศและในความรู้สึกที่สุดและในความรู้สึกที่สุด
และผมรู้สึกที่จะเป็นความรู้สึกที่สุดให้ทุกคนในไทย
ผมรู้สึกที่คุณทุกคนจะกำลังการประกาศ
กลายเป็นเกี่ยงอย่างเก่าและชีวิตมันได้ก
มาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งที่สองแล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ดีใจกับความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็อาหารการกินที่แปลกหูแปลกตาเป็น
แล้วก็เรื่องสิ่งต่างประสบการณ์ดีที่เข้ามาในชีวิตนั่นเอง
เธอถึงบอกว่าสาวข้ามเพศปีนี้ก็เปิดโอกาสเหมือนกัน
มีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันอย่างที่เดมี่บอกไป
แต่ว่ากระแสเรื่องนี้ในวงการนางงามเขาก็มองเป็นสองแบบเหมือนกันนะ
บางคนบอกว่าก็ควรชัดเจนไปเลยเวทีสาวสองก็จัดกันไป
เวทีหญิงแท้ก็จัดกันไปต่างคนก็ต่างมีความสวยในรูปแบบของตัวเอง
ถ้าเกิดว่าประกวดแล้วเนี่ยมีใครคนใดคนหนึ่งได้หรือไม่ได้ขึ้นมา
มันจะมีความเหลื่อมล้ำอะไรอีกหรือเปล่าก็ต้องรอดูต่อไป

ใช่ค่ะแล้วก็ปีนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองมาก
เพราะว่าประเทศไทยของเราก็เป็นเจ้าภาพในการประกวดด้วยนะคะ
ธันวาคมนี้เดี๋ยวเรามาร่วมรุ้นร่วมส่งกำลังใจกันนะคะ